สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชายกิจโมกค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะหยุดยาวกันหลายวัน
ที่บ้านของคุณผู้ชมเนี่ยมีฝนตกอากาศร้อนหรืออากาศหนาวค่ะ
แต่ที่แน่ช่วงเช้าที่ผ่านมากรุงเทพมหานคร
มีฝนตกลงมาก่อนที่แดดจะออกค่ะ
โดยในช่วงเย็นวันนี้ไปจนถึงเช้าของวันพรุ่งนี้เนี่ย
ประเทศเราจะมีสภาพอากาศกลับมาเย็นอีกรอบค่ะ
ซึ่งฝนที่ตกในระยะนี้นะคะไม่ใช่ฝนที่ตกตามฤดูกาลนะคะคุณผู้
แต่เกิดจากการที่ประเทศจีนมีลมหนาวค่ะแผลลงมา
บวกกับมีลมนะคะพัดเข้าทางฝั่งตะวันออกของประเทศค่ะ
หอบนำเอาความชื้นเข้าไปค่ะเมื่อความเย็นนะคะมาเจอกับความชื้น
พอปะทะกันเนี่ยก็ทำให้เกิดฝนนั่นเองค่ะ
โดยปรากฏการณ์ลักษณะนี้นะคะจะเกิดขึ้น
ก่อนที่ประเทศของเราจะมีลมหนาวค่ะ
หรือเรียกง่ายก็คือฝนเรียกหนาวนั่นเอง
ค่ะ คุณผู้ชมคะที่ประเทศรัสเซียเนี่ยหนาวนำประเทศอื่นไปหลายเบอร์เลยค่ะ
ที่เมืองวาลาดิโวสต็อกนะคะทางตะวันออกของรัสเซียค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นประชาชนตื่นขึ้นมา
อยากไปสตาร์ทรถเปิดประตูไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าอะไรน้ำแข็งเกาะเต็มรถแบบนี้

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ